จากจังหวัดชนบุรีไปดูที่จันทบุรีกันหน่อยนะคะ

บอกว่าแม่ให้นมลูกปรากฏว่าตื่นขึ้นมา
ผ้าห่มปิดหน้าแล้วก็ลูกเสียชีวิต

อาจจะไม่ได้เกิดจากผ้าห่มไปปิดหน้า

ผลการชนะสูตรพลิกศพออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เมื่อวานนี้พ่อกับแม่ของน้อง
ไปรับน้องที่โรงพยาบาลพระปกเก้าจันทบุรี
สวมใส่เสื้อผ้าให้ลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าร้องห่มร้องไห้
ล่าสุดแพทย์ได้มีการสรุปสาเหตุ
การเสียชีวิตของน้องออกมาแล้วนะคะ

ไม่ได้เกิดจากการที่ผ้าห่มไปปิดผ้าน้อง

เป็นโรคการเสียชีวิตแบบเฉียบพลันในเด็กทารก
ใครที่มีลูกเพิ่งคลอดฟังข่าวนี้แล้วก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ

โดยไม่คาดคิดของเด็กในขวบปีแรก
ปกติจะเกิดขึ้นระหว่างการนอนหลับของเด็ก

ส่วนใหญ่แล้วโรคนี้ส่งผลกระทบต่อเด็กทารก
ในช่วงอายุก็คือแรกเกิดถึงหกเดือน
แล้วก็มีอันตรายเสียชีวิตสูงสุดในเด็กคือ สองถึงสาม เดือน
มักจะเกิดขึ้นกับเด็กผู้ชายมากกว่าเด็กผู้หญิง
ก็คือเด็กที่คลอดก่อนกำหนดมีอายุมีน้ำหนักตัวน้อย
หรือน้องไปใกล้ชิดกับคนสูบบุหรี่นะคะ
หลังจากนี้ครอบครัวของน้องก็จะนำศพเนี่ย
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่สารวัฒน์ทองทั่ว
ตำบลคลองนารายอำเภอเมืองจันทบุรีต่อไป
จะทำให้พ่อกับแม่เขาสบายใจขึ้นมาระดับหนึ่ง
เพราะว่าตอนแรกคิดว่าเป็นสาเหตุของตัวของแม่เอง
ที่เอาผ้าไปแบบปิดหน้าลูกเอาไว้แบบนี้
โทษตัวเองรู้สึกผิดแต่ว่าไม่ใช่นะคะ
เป็นโรคไหลตายในเด็กนะ นะครับ